ของการปลูกนะคะแต่ว่าเป็นการปรับตัวของเกษตรกรนะคะ
การปลูกปอเทืองและต้นถั่วซึ่งปกติก็ใช้น้ำน้อยอยู่แล้ว
รัฐบาลก็ขอความร่วมมือนะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าพืชทั้งสองชนิดนี้ ในช่วงนี้นะ ครับ
กลับมีดอกที่สวยอีกด้วยเป็นผลพลอยได้ไปนะคะ
ใครที่ได้พบเห็นก็ต้องถ่ายรูปแชะแชะแชะไปอวดเพื่อนๆค่ะ
ภาพที่เห็นนี้นะคะก็คือทุ่งปอนเทืองสีเหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ
วยแล้วก็มีลมพริ้วไหวแบบนี้นะ
เป็นบริเวณริมถนนสายอำเภอโคกโพชัยแก่งเคราะห์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเหลืองสะพรั่งสวยงาม
ทำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาแล้วก็อดไม่ได้นะคะต้องลงไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ก่อนหน้านี้สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่นก็ส่งเสริมให้ชาวนาหันมาปลูกปอเทืองในช่วงหน้าแล้งนะคะ
แทนการทำนาเพราะว่าใช้น้ำน้อยค่ะ ก็ ทำให้ชาวนาอำเภอโคกโพชัย หันมาปลูกปอเทือง หนึ่งพัน ไร่คุณผู้ชม ครับ
ปลูกปอเทืองของเกษตรกรปีนี้ก็ได้ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้น
รวมทั้งรวมกลุ่มด้วยนะคะในการตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ปอเทือง
ให้กับสมาชิกสามารถยืมไปปลูกลดต้นทุนในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการโครงการก็บอกว่าหันมาปลูกปอเทือง
เพราะว่าที่นาประสบภัยแรงนำเมล็ดพันธุ์ไปขายนะคะ
ก็ใช้เวลาการปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวไม่นานนักนะคะ
สำหรับการปลูกปอเทืองที่สำคัญนอกจากเก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้ว
ยังได้ประโยชน์หลังจากเก็บเกี่ยวก็คือการพอไถกลบ ปอเทืองครับ
เขาก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีฟื้นฟูคุณภาพดินด้วย
และที่สำคัญนี่เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
เหลืองอร่ามที่บอกสวยเพราะว่าเขามีจำนวนถึง หนึ่งพัน ไร่
ทำให้ดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนสวยงามสุดลูกหูลูกตา
แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวได้เดินไปท่องเที่ยวแบบนี้นะฮะถ่ายรูป สวยงามเลยนะครับใช่ค่ะ
ที่อำเภอโคกโพชัยนะคะจังหวัดขอนแก่น
ใครที่มีโอกาสจะผ่านในช่วงนี้แวะถ่ายรูปกันได้นี่
โพสต์ท่าเท่แบบเมื่อกี้ก็ได้ สาวในเครื่องแบบสวยจริงนะฮะ